คุณผู้ชมได้เห็นภาพของผ้าขาว
คล้ายกับห่อศพคนตายและเหมือนตายอยู่กลางถนนในจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
คุณจะตกใจนะฮะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า
ต้องตรวจสอบแล้วฟังข่าวสารให้ดีนะครับ

ตกใจสิแล้วก็เชื่อเลยว่าหลายคนก็ต้องแชร์ต่อ มันจะกลายเป็นพาดหัวว่าเนี่ยคนตายเกลื่อนถนนคนตายเกลื่อนถนน ครับนะฮะแล้วก็ถ้าดูถนนเราก็จำได้นะถ้าใครเคยไปท่องเที่ยวเมืองภูเก็ตเนี่ยก็ จะรู้เลยว่าที่นี่คือที่จังหวัดภูเก็ต ใช่
เป็นถนนคนเดินเป็นถนนเก่าเนี่ยนะฮะเป็นเมืองเก่าย่านเมืองเก่าเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการแชร์ต่อกัน
ทีนี้ครับมีคนภูเก็ตส่วนหนึ่งเขาก็ขอให้มีการตรวจสอบ
ตกลงแล้วมีการเสียชีวิตตามที่สาธารณะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้นะฮะมีคนเขาบอกว่าโอ้โหถ้าทำแบบนี้ไม่ไหวเลย
ถ้าทำแบบนี้และเผยแพร่ข่าวเท็จข่าวปลอมเฟคนิวเนี่ย
ควรจะเอาผิดให้ได้นะครับ
แล้วก็มีคนโพสต์โพสต์หนึ่งเป็นนักธุรกิจของชาวภูเก็ต
ก็คือนายกิติศักดิ์เสียงสลักนะฮะ
เขาโพสต์ออกมาบอกว่าใครมีเบาะแส
คนที่โพสต์รูปทำให้ภูเก็ตเสื่อมเสียขอให้ส่งข้อมูลมา
ผมมีรางวัลให้ หนึ่งหมื่น บาทเพราะแบบนี้สุดจะทนนะครับ
ทีนี้ฮะเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบเป็นภาพจริงภาพปลอม
คนตายจริงตายปลอมในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
และผ้าห่อศพนั้นข้างในมีศพจริงหรือศพปลอมนะครับ
เรื่องนี้เช็คให้ดีนะคุณลองย้อนเข้าไปดูในเพจหนึ่ง
ก็คือเพจภูเก็ตปลดแอก นี่เป็นที่มาของการโพสต์ภาพเหล่านี้
ภาพของผ้าขาวห่อในลักษณะเหมือนศพ
วางอยู่ตามถนนบริเวณถนนถลางย่านเมืองเก่าของภูเก็ต
พร้อมระบุข้อความไว้แบบนี้นะครับคุณผู้ชมฟังให้ดีๆนะฮะเป็นข้อความจากกลุ่มภูเก็ตปลดแอกเขาบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลข
หากแต่เป็นประชาชนอาจจะเป็นบุคคลอันเป็นที่รักของใครบางคน
อาจจะเป็นบุคคลอันมีคุณูปการต่อประเทศ
แต่ผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้เลยแม้แต่น้อย
จึงขอไว้อาลัยแต่แด่ผู้เสียชีวิตเหล่านั้นด้วยใจจริง
และประโยคที่สำคัญบอกว่านี่เป็นเพียงนิทัศกาลหากใช่ศพจริงหรือไม่
คือกลุ่มภูเก็ตปลดแอกเนี่ย เขาจัดนิทัศกาลแบบนี้
เพื่อเป็นการกระตุ้นให้รัฐบาลแก้ปัญหาให้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีการเหมือนจัดนิทัศกาลเอาผ้าห่อศพไปไว้ตามสถานที่ต่าง
เขาลงรูปไว้นะคุณประมาณสักยี่สิบรูป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกเป็นการจัดนิทัศกาลเท่านั้นนะครับ
เรื่องนี้พันธ์ตำรวจเอกอักณิตด่านพิทักษา
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตบอกว่า
ตอนนี้ได้ตรวจสอบภาพดังกล่าวแล้วนะครับ
ว่ามันมีที่มาอย่างไร
ก็แน่นอนนะฮะเรารู้ที่มาแล้วเพราะว่าทางเพจภูเก็ตปลดแอบเนี่ย
เขาได้โพสต์ทั้งภาพแล้วก็คำอธิบายไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ
แต่เรื่องการจะเอาผิดสำหรับคนที่แชร์ต่อหรือเปล่า
แล้วก็แชร์ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหรือไม่นั้น
อันนี้ก็ต้องเป็นการพิจารณาของตำรวจต่อไปนะครับ
ขณะที่ผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งเป็นชาวภูเก็ตนะ
ก็คือนางธิดารัฐสุขคุ้มเป็นชาวจังหวัดภูเก็ต
บอกว่าพอเห็นภาพแบบนี้แล้วมันแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคุณ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ตกใจเลย เห็นแวบแรกตกใจเลย รู้สึกว่ามันไม่ดีอะ
ภูเก็ตตอนนี้แม้จะเป็นภูเก็ตแซนบล็อกก็ตาม
แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมาแล้วเศรษฐกิจก็ไม่ดี

พอมีภาพแบบนี้ออกมาก็ยิ่งทำให้เงียบเข้าไปอีกนะครับ
สภาพบ้านเราก็แย่อยู่แล้วอย่าซ้ำเติม

โดยหลายคนไม่ได้ไปรู้ที่มารู้ต้นต่อ

ภาพของจังหวัดภูเก็ตที่พบผู้เสียชีวิตตามที่สาธารณะจำนวนมากเนี่ย
นี่ถ้าไม่ตรวจสอบที่มานะตกอกตกใจกันนะฮะ